สมุทรปราการมีโจรย่องขโมยชุดชั้นในครับ
แล้วคืนเดียวก่อเหตุไปสองหลัง

ลักษณะนี้ดูน่าสงสัยอย่างมากเลย
รูปร่างผอมสูงใช้ผ้าคลุมหัวด้วย
เดินย่องเข้าไปที่ราวตากผ้าหน้าบ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็หยิบพวงไปเลยครับไปทั้งพวงเลย
พวงนี้ไม่ได้มีแค่ของผู้หญิงนะของผู้ชายก็มี

หลบหนีไปครับเหตุเกิดตอนตีหนึ่งครึ่ง
มีนาที่ผ่านมาในหมู่บ้านพฤกษา๑๐๖
ตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
อ่ามาคุยกับผู้เสียหายซะหน่อย ผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่าช่วงค่ำๆเนี่ยนะเธอซักชุดชั้นใน
ตากไว้หน้าบ้านแล้วก็ไปเข้านอนตามปกติรุ่งเช้าก็ตั้งใจว่าแหมออกมาชุดชั้นในมันต้องแห้งแล้วล่ะต้องเก็บแล้วปรากฏหายไปทั้งพวงครับ ทีแรกเธอคิดว่าคุณแม่
หวังดีแหละคุณแม่คงเก็บไว้ให้แต่ถามไปถามมาอ้าวไม่มี
ใครรู้เรื่องเลยฮะก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูว่าใครหยิบ
ไปใครเก็บไปเห็นชัดเลยว่าคนร้ายคนนั้นขโมยไปครับ
ผู้เสียหายบอกอีกว่าวันเดียวกัน

ก็ถูกคนร้ายขโมยชุดชะในเหมือนกัน
คาดว่าโจรน่าจะเป็นคนเดียวกันนี่แหละ
เบื้องต้นเอาภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความที่สภ.บางปูไว้แล้วนะครับ

มาดำเนินคดีต่อไปครับ